ทีนี้ด้วยความที่สัปดาห์หน้านี้
ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานแล้ว
และหลายคนนะคะก็จะได้หยุดยาว

จริงเขาก็เริ่มเดินทางกันแล้วนะคะ

ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความกังวลใจ

มันจะเพิ่มมากขึ้นไหมนะคะสงกรานมันจะเยอะขึ้นอีกขนาดไหน
ล่าสุดนะคะทางด้านของศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์
วัฒนาภาคณบดีนะคะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ท่านออกมาบอกแบบนี้หมอประสิทธิ์ออกมาพูดเลยนะมีโอกาส

ผู้ติดเชื้ออาจทะลุหนึ่งแสนรายต่อวันก็ได้
แล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของการที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ย
เข้ารับการฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุด
แล้วก็คุณหมอยังบอกต่อด้วยนะคะ
ตอนนี้ผู้เสียชีวิตนะคะเป็นคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีน
คือได้รับไม่ครบโดส
หรือในกลุ่มที่ไม่เคยได้รับวัคซีนเลย
ซึ่งการที่จะได้รับครบเนี่ยอย่างที่คุณหมอพูด
มันคือควรจะได้อย่างน้อยสามเข็ม
ข้อมูลคนเสียชีวิตที่สำคัญคือ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย

เป็นสาเหตุที่คืออย่างที่เขาบอกว่าไม่ได้เข้ารับวัคซีน
เลยอยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยเข้ารับวัคซีนกันนะคะ

เพราะว่ามันจะช่วยได้

อาการของการติดโรคเนี่ยคือมันก็จะค่อนข้างน้อยลง
ไม่มีเรื่องของความรุนแรงของโรคที่ตามมา
และป้องกันการเสียชีวิตได้นะคะ

ผมคาดว่าจะเห็นตัวเลขติดเชื้ออยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน รายต่อวันก็ได้
ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกฝ่าย
ว่าจะช่วยเหลือให้ตัวเลขมันอยู่ได้ในระดับใดค่ะ
ไม่อยากจะให้เกินสองร้อยรายต่อวัน
และก็อยากจะให้ทุกคนเข้ารับวัคซีน
โดยเฉพาะกลุ่มที่มีความเสี่ยง
การฉีดวัคซีนสามเข็มขึ้นไป
ลดอัตราความรุนแรงของโรคได้
รวมไปถึงคนที่มีโรคประจำตัว

อันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ
ทีนี้คุณหมอยังแนะนำด้วยสงกรานนี้นะ
อย่าถอดกันเลยหน้ากากอนามัยน่ะ

สมมุติอยากจะกลับไปเจอปู่ย่าตายายครอบครัว

แต่ถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยงก็แล้วกันนะคะ

อาจจะต้องต่างคนต่างทานกันเหมือนเดิมไปก่อนนะ

จะทำให้ติดได้ง่ายที่สุดนะคะ ใช่ค่ะ

ผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ย สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย

ผู้ติดเชื้อในประเทศ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ราย

แล้วก็ที่มาจากต่างประเทศอีกหกสิบเจ็ดรายค่ะ
ก็คือ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ราย
ผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมด สามล้านแปดแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ราย
ผู้เสียชีวิตร้อยแปดศพนะคะ

ผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้ สองหมื่นหกพันแปดสิบหก ศพ
หายป่วยกลับบ้านได้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้า ราย
สำหรับคนติดเชื้อที่ยังรักษาตัวอยู่ สองแสนห้าหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราย
อาการหนักก็พันกว่ารายเนี่ยค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ราย
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอีก แปดร้อยสี่สิบแปด รายนะคะ

มันจะยิ่งทำให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องรับมือหนัก

เพราะฉะนั้นรักษาตัวกันให้เต็มที่นะคะ